หญิงสาวคนนึงค่ะไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ

ปรากฏว่าผ่านไปสองเดือนกว่า
วันดีคืนดีมันมีบางสิ่งหลุดออกมา
ที่บริเวณปากช่องคลอดของเธอ
แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชม
มันเป็นผ้าก๊อตที่ถูกลืมเอาไว้ อยู่ในมดลูก เฮ้ย เอาจริง เพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part สองค่ะ โพสต์เรื่องนี้ เรื่องราวของหญิงสาวคนนี้ บอกว่านี่แหละค่ะ โอ้ย ค่ะ

ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ท่าม่วง

แล้วก็บอกว่าเธอไปคลอดลูกวันที่สิบมกราคมนะคะเนี่ย
ต้นปีที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
หลังจากคลอดเสร็จน้ำคาวปลาก็ออกไม่หยุด
จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า คลอด สิบ มกราคมนะ ค่ะ
แต่น้ำคาวปลาออกไม่หยุดจนถึงยี่สิบห้ามีนาคม
มกราถึงมีนาก็ปลาเข้าไปสองเดือนแล้วนะ

พบว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมที่ช่องคลอด

รีบบอกให้พาให้แฟนพาไปโรงพยาบาล

เพราะเธอมีอาการเป็นไข้และหัวใจเต้นเร็ว

เป็นผ้าก๊อตอยู่ที่ปากช่องคลอดจริง

มีสีคล้ำกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้ง
หมอต้องให้แอดมิตรที่โรงพยาบาล
และให้ยาฆ่าเชื้อยาแก้ปวดลดไข้

ว่าหลังจากนี้เธอจะมีภาวะอะไรตามมาหรือเปล่า

มีของเน่าเสียค้างอยู่ในมดลูกเธอนานถึงสองเดือนกว่า
แล้วถ้าเกิดอะไรกับเธอขึ้นมาจริงหรือเธอเป็นอะไร
ใครจะดูแลลูกสองคน
คนโตแปดขวบคนเล็กก็สองเดือนกว่าเอง
ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องทำยังไง

ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราไปพูดคุยกับหญิงสาวคนนี้นะคะ
เธอบอกว่าเธอยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
บอกว่าพรุ่งนี้มีการนัดคุยกับทางโรงพยาบาลเรื่องของการเยียวยา
แล้วก็พูดคุยเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
เบื้องต้นจะสอบถามทางโรงพยาบาลว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไง

เธอต้องการให้ทางโรงพยาบาลรับผิดชอบ
นอกเหนือจากอาการป่วยก็คือผลข้างเคียงต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับเธอค่ะ
แล้วก็รายได้ที่เธอเสียไประหว่างรักษาตัวด้วย
เยียวยาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเรื่องเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยหนูรับผิดชอบเยียวยาเรื่องแบบหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่อง การป่วยด้วยร่างกายด้วย
แล้วก็ รายได้ที่หายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เธอก็บอกต่อด้วยว่าไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีก
แล้วก็อยากจะฝากถึงบุคลากรทางการแพทย์ว่า
อย่าหลงลืมอะไรแบบนี้มันอันตราย
คือรีบยังไงก็ไม่ควรลืมไว้นะคะ